พาไปที่จังหวัดพิศนุโลกกันดีกว่า
ที่นั่นนะครับเขาจัดกิจกรรมเป็นขบวนพาเรทกองขยะ
เอาล่ะเพื่อให้คนที่นั่น

มารู้จักกับท่านนี้ก่อนผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
นายพักขพงศ์ธวิพัฒน์นะครับ
ก็เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ชื่อโครงการเก๋ๆดี

ประชาชนที่นั่นเขาก็มากันเยอะเลยครับก็มีทั้งห้างร้านภาคเอกชนประชาชนมาร่วมงานที่ตำบลพลายชุมพล
ใหญ่ นี่เห็นไหมครับแต่ละคนนี่ก็จัดหนักจัดเต็มมาเลย
จัดรถขยะแต่งเติมสีสันเพียบเลยนะครับ
นี่น่าจะเป็นทีมเหล่าบรรดากาชาตินะมีพยาบงพยาบาลมา
นี่แนวหมอลำป่ะเนี่ย ส่วนนี่โอ้โหกำลังเป็นที่วิภาควิจารณ์ในสังคม

มีนายพรานท่านหนึ่ง

กำลังทำท่าเหมือนจะยิงเสือดำ

ลักษณะแบบนั้นตามข่าวที่เขาว่ากันไป

แต่เรื่องของข่าวของเราที่มาเล่ากันในวันนี้
มันเป็นเรื่องของการเสียดสีสังคมบ้างก็มี
เป็นขบวนที่ตีแผ่เรื่องราวต่าง
ที่เป็นที่สนใจของประชาชนในช่วงเวลานั้น

ห้อยด้วยขวดพลาสติก

ประดับตกแต่งให้เป็นขบวนแบบนี้
ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ประชาชนที่นั่นนะครับ
เขาตระหนักรู้ถึงการคัดแยกขยะนะครับ
แล้วก็นำขยะที่คัดแยกมาให้เป็นขยะอินซีก็ทำได้

หรือว่าบางขยะบางชนิดก็เป็นขยะอันตราย
จำเป็นต้องทิ้งแต่ต้องทิ้งให้ถูกวิธี
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้นำมาใช้ประโยชน์
แล้วก็สามารถลดปริมาณขยะมูลฝอยจากแหล่งต้นกำเนิด
เพราะว่าเขาบอกนะครับว่าปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น
บริเวณตำบลพลายชุมพลเนี่ยมีเกิดขึ้นถึงสิบตันต่อวัน

เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันลดขยะตรงนี้นะครับ
แล้วก็การคัดแยกขยะให้ถูกวิธีนั่นเองนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของการลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นด้วย

ไปจับจ่ายขายของที่ตลาดก็ใช้ถุงผ้าไป
หรือว่าเอาใบตองไปห่อก็ได้
ได้ไหมดิฉันมีประโยชน์มาก

ไม่ใช่ถุงพลาสติกแล้วเขาใช้ใบตองห่ออาหาร

จริงก็ต้องปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน

โรงเรียนเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมต่าง
ใช่ค่ะ เอากลับไปใช้ต่อ เอาไปใช้ต่อ
ดีถ้าเกิดว่าทำแล้วเป็นเรื่องดีนะช่วยโลกก็ช่วยกันไปด้วยนะคะ